คุณซันนี่กับคุณบีวิโอเลสเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาสนิทกันเขาเล่นหนังฟรีแลนซ์ด้วยกัน

แล้วซันนี่ก็คือไปแซวตามภาษาซันนี่
รวมภาพเปลือยกายหรือนะคะปรากฏว่ามีคน
เราไม่ได้รู้กับเขาว่าเขาสนิทกันขนาดไหน เขาไม่ได้โกรธกัน ใช่นี่ไง
พูดแบบนี้กับวีให้ได้ตลอดนะว่ากันไปนะคะก็เคลียร์จบนะคะ